เราไปดูสถานการณ์โดยรอบของสถานที่ที่เกิดไฟไหม้ที่โรงงานที่สมุทรปราการกันหน่อยนะครับ
เมื่อคืนนี้ชีวิตความไปอยู่ของคนที่เขาต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์อพยพนะฮะ
ที่อบตบางพลีใหญ่เขาเป็นยังไงกันบ้าง
คุณนฤทธิบุญนิ่มนะครับรายงานสดเข้ามานะครับติดตามได้เลยครับ

คุณผู้ชมครับมาดูบรรยากาศล่าสุดนะครับที่อบตบางพีใหญ่อำเภอบางพีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทางประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกระเบิดนะครับ
ได้มีการสั่งให้ประชาชนอพยพมาที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้กว่า สองร้อย คนนะครับ โดยทีมข่าวนะครับสอบถาม
ประชาชนที่อพยพมาล่าสุดนะครับก็บอกว่าตอนนี้ทั้งหมดนั้นอยากกลับบ้านแล้วนะครับแล้วก็อยากที่จะกลับบ้านนะครับเพราะอยากดูว่าบ้านเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงบ้านนะครับ
แต่ขณะเดียวกันนะครับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอยากให้ประชาชนพักอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ
เนื่องจากว่ากลัวความไม่ปลอดภัยนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นแล้วก็ตามครับ
ที่ศูนย์ ช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการวันนี้นะครับ
ยังคงมีประชาชนที่อพยพมาใช้พื้นที่แห่งนี้พักอาศัยกว่าสองร้อยคนนะครับ
ซึ่งประชาชนทั้งหมดนะครับเดินทางมาพักอาศัยที่นี่ชั่วคราว
โดยเจ้าหน้าที่ได้สั่งอพยพให้ประชาชนออกจากพื้นที่หลังจากโรงงานผลิตเพชรพลาสติกนะครับ
โดยศูนย์อพยพแห่งนี้นะครับอยู่ห่างจากโรงงานที่เกิดระเบิดประมาณแปดกิโลเมตรด้วยกันครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสำรวยช้างแก้วหรือยายปุ๊นะครับอายุเจ็ดสิบสี่ปี
บอกว่าเธอนั้นอยู่ห่างจากโรงงานที่เกิดระเบิดเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับ
ช่วงเกิดเหตุเธอนั้นกำลังนอนหลับอยู่ภายในบ้านคนเดียวนะครับได้ยินเสียงระเบิดเสียงดัง
จึงลุกออกมาดูก็พบว่ากระจกนั้นแตกรวมถึงฝ้าของผนังห้องน้ำหล่นลงมาแตกกระจัดกระจายนะครับ
จากนั้นเธอได้ยืน ได้ยืนออกมาดูหน้าบ้านนะครับ
ก็พบว่ามีกลุ่มควันขนาดใหญ่จึงรีบไปขอความช่วยเหลือนะครับ
ก่อนที่จะมีคำสั่งให้อพยพและต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อวาน
โดยเธอบอกว่าตอนนี้เธออยากกลับบ้านแล้วเนื่องจากเป็นห่วงบ้านที่ต้องจากมานะครับ
และยอมรับว่าตั้งแต่เกิดมานะครับไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจเท่านี้มาก่อนเลยครับ
ตอนแรกนึกว่าโรงพยาบาลจุฬารัฐเก้านึกว่ารถพ่วงมันชน
ได้ยินค่ะตีสามห้านาทีระเบิดบึ้มระเบิดบึ้มเลยเนี่ย ยังยังกลัวอยู่นะฮะ

เช่นเดียวกับนางขุนทองอินแย้มอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับซึ่งเธอนั้นป่วยไม่สามารถเดินได้
เธอบอกว่าเมื่อคืนเกิดเหตุนะครับระหว่างที่เธอนอนอยู่นั้นได้ยินเสียงระเบิดเสียงดังเข้าของกระจัดกระจายนะครับ
ตอนแรกนะครับก็คิดว่ามีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะครับหรือเกิดสงครามอะไรสักอย่าง
แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีเจ้าหน้าที่นำรถมารับตัวเธอไปที่ศูนย์อพยพแห่งนี้
โดยตอนนี้เธอนั้นก็อยากกลับบ้านแล้วเช่นกันนะครับและเมื่อคืนนั้นก็นอนไม่หลับนะครับ
เพราะว่าไม่ชินกับการที่ต้องออกมานอนนอกบ้านเพียงคนเดียวครับ
ก็นอนไม่หลับอะห่วงบ้านนะบ้านไม่มีคนเลยอะอยากกลับบ้านไหมครับ อยากกลับ
มันก็ยังไม่ให้กลับอะว่ายังไม่หมดยังไม่หมดฟันเฟินอะไรอย่างเงี้ยนะ

ทางนี้ล่าสุดนะครับที่ศูนย์อพยพแห่งนี้
ทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมอาหารเครื่องดื่มและเครื่องอำนวยความสะดวกต่างไว้จำนวนมากนะครับ
เพื่อเตรียมพร้อมเอาไว้หากสถานการณ์นั้นยังไม่ดีขึ้น
หรือยังไม่มีการประกาศให้ประชาชนที่อพยพกลับบ้านได้นะครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้บอกกับผมนะครับว่า
ประชาชนนั้นครับก็อาจจะต้องอยู่ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้นะครับ
อีกประมาณสักสามวันเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมมลพิษนะครับ
จะต้องเข้าไปตรวจสอบสภาพอากาศภายในจุดเกิดเหตุก่อนนะครับว่า
มีสารเคมีมากน้อยขนาดไหนนะครับและล่าสุดนะครับ
ยังไม่มีคำสั่งใดนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนกลับบ้านได้ครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่อบตบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการ
ผมนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ